สู่ช่วงการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งสสกันอย่างเต็มที่แล้วล่ะในช่วงเวลานี้
ผู้ชมครับโดยน้ำมนตรีนะฮะได้นำความกราบบังคมทูลนะครับ
เรื่องสภาผู้แทนรัษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองบัดนี้
ได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่สี่อันเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนราษฎร
เรียบร้อยแล้วนะฮะ สมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้ง ครั้งใหม่นะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับก็ถือว่าการเลือกตั้ง ก็จะมีขึ้นภายในไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน
แต่ไม่เกินหกสิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับนะครับ
ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะฮะให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันนี้นะครับ
ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็คือวันนี้ ยี่สิบ มีนาคม ค่ะ
ซึ่งต้องให้มีการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วัน
นะฮะเพราะฉะนั้นไม่เกินหกสิบวันก็คือไม่เกินยี่สิบพฤษภาคมสองพัน
ไปดูวันอาทิตย์เนี่ยคุณเขมสอนก็จะมีวันที่เจ็ดพฤษภาคมกับสิบสี่พฤษภาคม
ค่ะก็ต้องรอทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศออกมานะคะ
ก็เบื้องต้นคาดว่ามันไม่น่าจะ เกินสองวันนี้แหละก็คือไม่วันที่เจ็ดก็สิบสี่พฤษภาคมแน่ๆ
จากวันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤษภาคม จะไป เป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วดูแลในของ เกษตรกรชาว
ซึ่งจะเกินหกสิบวันแล้วกกตจะประชุมพรุ่งนี้นะฮะ ส่วนนี้คือ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับวันนี้มาทำเนียบมาทำงานตามปกตินะฮะ
ก็ประชุมทั้งวันนะฮะที่ทำเนียบหลังจากที่ทราบว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องพระราชกฤษฎีกาการยุบสภาแล้ว
ก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ก็ดูบิ๊กตู่อารมณ์ดีนะฮะ ค่ะ สื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลก็ขอถ่ายรูปกับลุงตู่บิ๊กตู่นี่แบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดนับสภาผู้แทนรัศดรตามปกติก็สี่ปีนะนายก
ไม่นับรวมช่วงคอสชนะ นี่นะฮะ
แต่ยังต้องรักษาการอีกอย่างน้อยก็สัก สามสี่ เดือนนะ
กว่าจะมีนายกท่านใหม่นะฮะ

อ่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เรื่องการเมืองไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีบรรยากาศเรื่องของปี่กลองการเลือกตั้ง
แบบคึกคักให้คุณผู้ชมได้ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกันต่อเนื่องเลยนะคะแต่